แล้วก็พยายามมองว่าเอ๊ะมีใครอยู่ข้างหลังไหมผ่านหน้าจอ
บังเอิญสายตามันเหลือไปเห็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ดเงินเสร็จเขากลับมานั่งกินเหล้ากับเพื่อนต่อนั่งกินอยู่สองคน

เพราะไอ้เจ้าคนที่ถูกมองหน้าบังเอิญโดนมองหน้าน่ะ
พาพวกมาสามคนรวมกันแล้วมารุมทำร้ายเขาเนี่ย
แต่สุดท้ายแล้วเจ็บทั้งสองฝ่ายเลยนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยพุทธบูชาสี่สิบสี่
แยกย่อยซอยเก้าแขวงบางมดที่กรุงเทพค่ะ
ตำรวจสนราชบูรณะและกู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคน
โอ้โหตีกันฟันแทงกันยับเยินเลยตำรวจมาถึงเจอคนเจ็บ
ก็เร่งประถมพยาบาลอยู่แล้วอยู่อยู่มีกลุ่มชายชะกันอีกกลุ่ม
ไม่รู้มาจากไหนค่ะถือมีดวิ่งเข้ามาเลย
จะมาทำร้ายสองหนุ่มที่กำลังเนี่ยถูกประถมพยาบาลอยู่แบบนี้นะคะ
กรูมาเสร็จเห็นตำรวจเห็นกู้ภัยถึงกับชะงักไป
แต่มือนี่เงื้อแล้วนะพอเห็นตำรวจถึงรู้ว่าอ้าวไม่ได้แล้วล่ะ
แล้วก็ค่อยหนีไป เรื่องของเรื่องนะคะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่นั่งตั้งวงกินเหล้าเขาเป็นคนงานที่ทำงานอยู่แถวนั้นแหละ
ตั้งวงกินเหล้ากันอยู่สองคน อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่มีกันสามคน
แล้วเผลอไปมองหน้าหนึ่งในสามที่จะมารุมทำร้ายเข้าครับ
จังหวะนั้นเขาก็เดินกลับมาถึงที่วงกินเหล้าแล้วก็นั่งกินเหล้าต่อแล้ว
แต่กลุ่มคนที่ถูกมองหน้าเนี่ยพาพวกมาสามคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันตามเข้ามาแล้วก็รุมทำร้าย
อย่างที่บอกเขานั่งกินเหล้าอยู่ใกล้ไซส์งานที่เขาทำงานอยู่
เพื่อนของคนที่ถูกรุมทำร้ายกลุ่มสองคน
เขาเห็นก็กรูกันออกมาคราวนี้ตะลุมบอลกันเลยค่ะ
ก็เลยเจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายสาหัสกันไปทั้งคู่
เหตุการณ์คนพวกเดียวก็ด้วยซ้ำเหตุการณ์เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ผมไม่รู้ผมหยุดนอนอยู่บนห้องแต่ได้ยินน้องบอกว่าช่วยด้วย

มาถึงปั๊บเขาก็ฟันเลยเนี่ยฟันเข้าคอผมนี่ฟันเข้าคอเลยเหรอ
ฟันเขาปั๊บอ้าวแล้วผมก็จะเอาไว้ทำไมฟันผม

กันเขาร้องว่ามีคนมาหาเรื่องอะไรอย่างนี้
เรานอนแล้วเราอยู่กับแฟนเราเรานอนแล้ว
คนเจ็บจากเหตุการณ์นี้มีทั้งหมดห้ารายค่ะ
คือนายวีนัททองล้วนอายุสามสิบเอ็ดปี
โดนฟันเข้าข้างลำตัวอาการสาหัส
นายโบริสจันทร์อายุสามสิบสามปีชาวเมียนมาโดนฟันที่แขน
ส่วนกลุ่มที่มากันสามคนเนี่ยนะคะ
คือนายธนากรอ้อมแก้วอายุสามสิบห้าปีโดนฟันที่หัว
นายบุญเกิดคำลอยอายุสามสิบเจ็ดปีมีแผลที่หน้าผาก
นายบุญทวีพระอินทร์อายุสี่สิบเอ็ดปีโดนฟันเข้าลำคอ
ทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชบูรณะนะคะ

ตำรวจก็เก็บหลักฐานแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์สองคัน
ขึ้นท้ายกระบะไปสถานีตำรวจนครบานราชบูรณะเรียบร้อย
ดูมีดสิคะปังตอสับหมูอะ
แล้วเอามาสับมาฟันคนกันอย่างนี้ค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะโอ้โหคราบเลือดยังล้างกันไม่หมดเลย

เศษแก้วเศษขวดอะไรก็แตกเต็มพื้น
หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบนี้
ตอนสามทุ่มเขากำลังจะกลับบ้านและหลังเลิกงาน
อยู่เห็นลุงคนนึงถูกชายสามคนรุมทำร้าย
เห็นว่าลุงนั่งฟุบจมกองเลือดไปเลยค่ะ
ไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้
ทั้งสามไม่หนำใจเอาขวดเบียร์ตีเข้าไปที่หัวลุงจนลุงแน่นิ่งไปอีก
หนึ่งในสามยังตะโกนมาหาเรื่องเขาด้วยว่า
ทำไมจะเอาด้วยหรือยังไง

ปลาใส่ จึงจับขวดเบียร์ฟาด ใช่ค่ะ

ใช่เขาถือมีดด้วยแล้วค่ะ
ก็ชี้หน้าหนู ใช่ อ๋อชี้หน้าเรา ตอนนั้นมันมันมันอยู่กันสามคนใช่ไหม ใช่สามคนก็มีคน
ยืนตรงนี้คนนึงแล้วก็ตรงนี้คนนึงแล้วก็ตรงนู้นคนหนึ่ง

เพื่อนร่วมงานก็เล่าเหตุการณ์นะคะว่า

ไปกดตังค์ตรงท้ายซอยแยกสิบเอ็ด
ก็ว่ามันบอกว่ามองหน้ากันเลยมาทำร้ายน้องคนนี้

มันก็ไปล้มฟุบตรงนั้นโดนโดนลุมตรงนั้นต่อ

เพราะว่าน้องคนนี้จะสลบแล้วอืม

ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย ไม่รู้ครับ

รอรักษาตัวดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เดี๋ยวต้องเรียกทุกคนมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ปัญหามองหน้านี่เราแก้ยังไงดีคะคุณภาคภูมิ

บางทีเหมือนสมมุติจังหวะกดเงินเสร็จหันหลังไป
สายตามันผ่านไปเจออย่างนี้ทำไงอะ

หรือใครเป็นคนไปตั้งกฎหรือบรรยัติเอาไว้ว่า